ให้กับตาไมพิรมพร ที่เรียกว่า บุ้มอ้าว

คนนี้เหรอลูกสาวคนโตชุดสีชมพู ไม่ใช่ไม่ใช่

พี่แจ๊กกะรีนก็ไปร่วมยินดีที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
เมื่อวานนี้นะคะผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐมีโอกาสเจอกับพี่ไมค์ค่ะ
พูดคุยกันเรื่องแบบว่าไปเดินสายเปิดบูธน้ำปลาร้าแซ่บไหมที่ยุโรปค่ะ
อยู่พี่ไมค์ก็หลุดคำออกมาบอกว่าเนี่ย
เตรียมเคลียร์งานแล้ว เดือนมีนาปีหน้าสิไปรับขวัญหลาน จ้า โอ้ยมีหลานแล้ว อะก็เป็นตาไม้ก็ถูกแล้วสิเลยอะเอาเอารับขวัญหลานนี่มัน
ซึ่งพี่ไมค์ก็บอกเลยว่าเนี่ยบอกรายการแรกเลยนะ

ถึงก่อนไงเออบอกว่าตอนนี้ลูกสาวท้องได้สามเดือนกว่าแล้ว
แพ้ท้องหนักมากนะคะส่วนแบบได้หลานสาวหลานชาย
พี่ไมค์บอกว่ายังไม่รู้เลยแต่ว่าจะเป็นหลานสาวหลานชายไม้รักหมดเลยนะคะ
ส่วนของขวัญรับขวัญหลานเนี่ยพี่ไมค์บอกว่าจัดเต็มที่อย่างแน่นอนจ้า
ดีใจเพราะว่าคือทางแม่ย่าเขาก็อยากได้หลานนะเนาะ
อันนี้ก็คุยกันนะทางแม่ย่าของลูกสาวเขาก็บอก
เขาก็พูดแบบแบบแซวเล่นว่าถ้าได้ถ้าได้ถ้าลูกสาวเขาได้ลูกสาวอันนี้
ได้หลานสาวทางแม่ย่าเขาจะเลี้ยงเอง
แต่ถ้าหลานชายให้พ่อไม้เอาไปเลี้ยงอย่างนี้
ก็ดีเพราะว่ามันคือเราก็ไม่มีเขาเรียกว่ายังไม่มีหลานชายที่สืบสกุล
อะไรไปรับขวัญหลานคะ ก็ วางแผนไว้อยู่แล้วล่ะ ยังไม่รู้ ขอแซวแน่ยิ้มเปื่อยเปื่อย คุณตาอะไรยังแซ่บขนาดนี้ยัง เดี๋ยวเดือนมีนาคมตาไม้
เขารับประกันกับบันเทิงไทยรัฐแล้วรับปากแล้วว่า
เดี๋ยวจะส่งคลิปหลานมาให้